คงถึงเวลาที่ทุกคนในครอบครัวจะมารวมตัวกันที่หน้าจอรอชมเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้ว
เพราะว่าความสนุกในวันนี้คือการรวบรวมสามเมนูเส้นร้านเด็ดทั่วไทย

กับความสร้างสรรค์ของเมนูเส้นแต่ละร้านจนต้องร้องว้าวว้าวว้า
ประเดิมว้าวแรกกับผัดไทยไข่เค็มเมนูเส้นที่ผัดแล้วบังเอิญอร่อยจนต้องยกให้เป็นไฮไลท์ประจำร้านที่ร้านเส้นใหญ่
นำมาปรุงแต่งให้กลายเป็นเมนูเส้นสุดมหาศจรรย์

เนื้อหาข้างในจะแรงกว่าขนาดไหน
ถ้าไม่เชื่อตามเฮียน็อตไปเลยค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิ่งรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
เมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

วันนี้นะครับต้นเดือนกันยาแบบนี้นะครับ

เชฟแต่ละคนเขาได้คิดแล้วก็รังสรรคเมนู
คุณผู้ชมจะต้องร้องว้าว

คงต้องขอว้าวแบบเล็กๆเบา

บังเอิญว่าพ่อครัวกับเพื่อนซีอยากมีธุรกิจร้านอาหารเหมือนกัน
ก็เลยมาร่วมหุ้นกันแล้ววันหนึ่งบังเอิญว่าเพื่อนไปซื้อไข่เค็มมา
แต่ไม่รู้จะทำอะไรพ่อครัวก็เลยเอามาทดลองผัดกับเส้นดู
พอทุกคนได้ชิมถึงกับร้องว้าวอร่อยไปอีก
แต่ถึงเมนูจะได้มาด้วยความบังเอิญ
แต่ฝีมือและรสมือการปรุงอาหารทุกจานของพ่อครัวที่นี่

อยากรู้ว่าจริงไหมไปชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับเชฟนนท์นะครับจากร้านเส้นใหญ่นะครับ

เห็นบอกว่าได้ยินว่ามีประสบการณ์ในการเป็นเชฟมานาน
กี่ปีแล้ว เกือบสิบปีแล้ว ทำมาเกือบสิบปีแล้ว
ตอนแรกก็เริ่มจากเป็นลูกน้องเขาก่อนครับผมลูกมือเขา
แล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ทำมากี่ที่แล้วครับเป็นสิบที่แล้วครับ

กว่าจะขึ้นมาเป็นเชฟได้ก็ทำผิดทำถูกแล้วก็ไปเรื่อยแล้วกลับมา
พอเริ่มต้นตัวเองได้ว่าอาชีพนี้คืออาชีพที่เราต้องการ

มาอยู่ที่นานที่สุดก็คือสุนทรีที่อยู่ซีเมนไทย

ที่พี่ชายเอาไข่เค็มมาให้ทานครับเริ่มทอดไข่ดาวมาชิมกันก่อน
เค็มปกติเราเห็นมันไข่เค็มที่มันเป็นก้อนก้อนแล้วไม่เหรอมันแข็งแล้วไม่เหรอ

มันก็ยังไม่เค็มมากแต่ก็ยังคงไว้ไข่แดงที่ยังไม่แข็งเกินไป
เริ่มต้นคือทอดทอดมาชิมทอดเป็นไข่ดาวมาชิมก่อน
นั่งคุยกับพี่พี่ลองมาทำผัดไทยไข่เค็มดีไหม

เอามาชิมกันดูมันโอเคใช้ได้
ก็เลยว่าพี่ออกเมนูดีกว่า
ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มต้นติดเมนูแนะนำในกระดาษ
แล้วก็เริ่มให้ลูกค้าลองชิมดู

จนได้ทุกวันนี้
เดี๋ยวขอเข้าไปดูแล้วกันว่าผัดไทยไข่เค็มเนี่ย
ผัดไทยธรรมดาธรรมดามันจะว้าวได้ยังไง

ปกติเคยแต่ควงกระทะตะหลิวปรุงเมนูอยู่หน้าเตา
วันนี้ต้องมาเล่าเรื่องยาวให้เราฟังมันก็จะดูเขินๆกันหน่อยละค่ะ
แต่เชื่อว่าคิวต่อไปพี่นนท์เอาอยู่แน่นอน
เพราะเป็นเรื่องราวของวัตถุดิบและเทคนิคการปรุงผัดไทยไข่เค็ม
เมนูเส้นจานเด็ดประจำร้านเส้นใหญ่ที่ใครมาแล้วต้องสั่งทุกโต๊ะ

เอาละครับแล้วนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือ

เค็มนะครับไข่เค็มของเรามีความพิเศษอย่างไรครับ
ไข่เค็มนี้หมักไม่เกินสิบวันนะครับแล้วก็เป็นไข่สดครับ

ใช้มานานแล้วครับผมก็คือไม่เคยเปลี่ยนเจ้าเลย

ไข่เค็มสดมันแตกต่างกับไข่เค็มที่เราคุ้นเคยยังไง
ไข่เค็มที่เราคุ้นเคยก็คือมันมันเกินสิบวันขึ้นไปแล้วมันก็จะเค็มมาก
เวลาเราผัดแล้วมันก็จะไม่ได้รสชาติที่เราต้องการ

แล้วก็เราก็ต้องผัดทั้งไข่ขาวไข่แดง

อันนี้จะเป็นน้ำซอสที่เราเคี่ยวประมาณสักสองชั่วโมงครับ
ชั่วโมงนะครับแล้วก็มันจะมี
พิเศษก็คือน้ำบ๊วยครับ
เราใช้น้ำบ๊วยแทนน้ำมะขามเปียกเหรอ?

ด้วยครับแต่เราใส่น้ำบ๊วยไปด้วยใช่น้ำบ๊วยนี่มันช่วยอะไรครับ

มีความหอมความหวานความเค็มของมันนิดหน่อย

อันนี้ถั่วนี้ถั่วเรานี่คือที่ร้าน
จะไม่ใช้ถั่วที่ทอดมาแล้ว
หรือคั่วจากที่อื่นเราคั่วเองทุกวัน

จะได้ความหอมใหม่ทุกวันนะครับ

เส้นนี้ใช้เส้นอะไร เส้นนี้เป็นเส้นจันทร์ครับ
เตรียมการยังไงก่อนไหมแช่น้องแช่น้ำอะไรไหม

ให้มันเส้นมันนิ่มก็นานเป็นชั่วโมง

น้ำตาลแล้วก็เต้าหู้ครับ

คือเป็นเต้าหู้สดที่เราขายที่ร้าน
มาทอดเองแล้วมาใส่ เราไม่เราจะไม่ใช้แบบชิ้นเล็กๆใช่ไหม

โอเคถ้างั้นเริ่มขั้นตอนในการทำเลยครับ

เอาละครับพร้อมจะชิมนะครับกับเมนูผัดไทยกุ้งสดไข่เค็มนะครับผม

ครับผมถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวได้

ดูสีสันมันไม่เหมือนผัดไทยทั่วไปเนอะ

ทั่วไปมันจะออกเป็นสีแดงๆสี
นั่นเออนั่นมันออกเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเยอะหน่อยใช่ไหม ใช่ครับ
แต่นี่เราใส่ผสมกับน้ำบ๊วยด้วย

คือรสชาติก็เหมือนผัดไทยทั่วไปแหละ

รสชาติของปลาเค็มนี่แทบแทบไม่มีเลย
ใช่มันจะเป็นความมันของไข่เค็มมากกว่านะครับ
ทำให้ผัดไทยจานนี้มันว้าวจริงนะครับผม

เมนูนี้เมนูอะไรครับที่อยากแนะนำ
นูนี้คือร้านหน้าปลาเต้าซี่ปลากระพงครับ

เราจะเป็นเส้นใหญ่ ครับผม

เต้าซี่เราจะผัดพร้อมกับพวกพริกหวานพวกอะไร

ปลากระพงเราก็ต้องสดด้วยครับ

มันมีรสชาติก็เป็นรสชาติแบบว่า

แล้วเครื่องนี้ก็กลมกล่อมลงตัวเลยทีเดียว

ถ้าเป็นพวกของทอดก็จะมีเต้าหู้ทอด

ถ้าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เตี๋ยวต้มยำทะเลพวกนี้ครับ

คุณพระคุณเจ้าทิ้งพี่นนท์ไว้หน้าเตาแป๊บเดียว
ทำเมนูพิเศษมาให้เราได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
มีเมนูอะไรบ้างว่ามาทีละจานเลยจ้า
เอาละฮะแล้วนี่ก็เมนูเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ

เต้าหู้ทอดที่ร้านจะใช้ใช้เต้าหู้สด

ไส้ทอดนี่ก็คือเราต้องเคี่ยวประมาณสักชั่วโมงครึ่ง

ก็คือทำให้มันสะอาดแหละไม่มีกลิ่นคาวต่างนานา

เหม็นคาวนะครับแล้วก็ไปทอดจนกรอบนะฮะ

คือมาที่นี่แล้วนะฮะร้านเส้นใหญ่เนี่ย

รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอน
จากนั้นผมเห็นเมื่อกี้ก็มีพวกก๋วยเตี๋ต้มยำต่างก็มีด้วย

ซอยสิบแปดเทศบาลรังรักเหนือครับ ครับผม
ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลโชติมา อ่า

โมงถึงสามทุ่มครับ

หยุดช่วงเทศกาลครับ

ปิดนะครับผมแต่ทั่วไปก็เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เปิดไหม

เปิดนะครับก็สามารถมาทดลองความอร่อยแบบว้าวแบบนี้ได้นะครับ

วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าจะตีตัวไปอายุทยา เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่เห็บตับเต่ากับกุ้งแม่น้ำ
ที่ไปแข่งขันชนะเลิศได้รางวัลมากว่าครึ่งล้าน ห้ามพลาดเลยนะคะ

มันก็เป็นเห็ดพื้นบ้านของของอายุทยาค่ะ ครับผม
มันมีสรรพคุณของมันในตัวของมันดี คนไม่ค่อยนิยม แต่ทีนี้พอมารู้รู้ว่ามีคุณค่าคุณประโยชน์ คนก็ถึงได้รู้จัก

ตกแต่งร้านค่ะมีเห็ดตับเต่า มีกุ้งแม่น้ำของอยุธยา แล้วก็มีน้ำต้มยำที่เราทำสูตรเอง ตกแต่งร้าน เห็ดตับเต่า
สูตรเองเอาเริ่มจากเห็ดตับเต่าก่อนนี่เห็ดตับเต่าอะเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ หน้าตาเป็นไงมันขึ้นที่ไหนอะแม่ นี่ค่ะ
มันจะขึ้นตามที่ชุ่มน้ำแฉะที่มีต้นสโหนอะไรพวกนี้ค่ะ

จ้ะ